ใครจะไปทำงานต่างประเทศต้องดำเนินการอย่างถูกต้อง

มีหญิงคนหนึ่งคุณผู้ชมเป็นหญิงจังหวัดยาลาครับ

สุดท้ายถูกทางการของมาเลจับกลุ่มฐานเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายครับ
นายมามะกาดีสุหลงลูกชายของ
นางฮามิดะสาเละอายุห้าสิบเจ็ดปีครับ
ที่บ้านเจาะกลาดีหมู่แปด
ก่อนจะหายตัวไปโดยที่ไม่มีการติดต่อกลับมาอีกเลยครับ

รัฐยาโฮบารูของประเทศมาเลเซียในข้อหาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
ขณะนี้ถูกควบคุมตัวที่สถานสงเคราะห์คนชรารัฐยะโฮวารู
ซึ่งทางสถานทูตไทยประจำมาเลเซียก็อยู่ระหว่างการประสานขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลมาเลเซีย
เนื่องจากว่าผู้ถูกจับถูกหลอกลวงจากในหน้าค้ามนุษย์ โดยผู้เสียหายทั้งหมดจากจังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส และสงขลา รวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงสูงอายุและรู้เท่าไม่ถึงการ
ตอนนี้ก็ได้ข้อมูลจากกรมแรงงานและก็สถานทูตไทยในเบื้องต้น ว่าทั้งสองหน่วยงานได้ร่วมกันประสานงานไปที่บ้านพักฉุกเฉินหญิงยะโฮบารู
เดินทางไปที่รัฐยาโฮบารู
เพื่อขอเข้าไปเยี่ยมผู้ถูกกักกัน

ประเทศไทยได้ครับ